คุณผู้ชมครับขณะนี้พิธีซ้อมย่อยขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ริ้วขบวนที่ สอง
เคลื่อนเข้าสู่ถนนโดยรอบท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
ดังนั้นติดตามการรายงานได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ
หัวริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สองนะคะ
ในส่วนของทหารนำขณะนี้ได้เข้าสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เพื่อที่จะเข้าสู่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามแล้วนะคะ
และที่สักครู่ที่ผ่านมาค่ะในส่วนของราชรถพระนำ
ก็เพิ่งจะเคลื่อนผ่านบริเวณจุดที่ดิฉันรายงานสดไปค่ะ
ในริ้วขบวนที่สองนี้นะคะมีกองทหารนำมโหระทึก
สังแตรงอนแต่ฝรั่ง ปี กลองชนะ ราชรถพระนำ
เครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชูปโภค
กระบวนกองทหารตามพระประยุรญาต
และข้าราชบริพารยาตราขบวนไปตามถนนสนามชัย
เข้าสู่ถนนราชดำเนินในผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม

จากนั้นนะคะขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกศทองใหญ่
เลี้ยวเข้าสู่กลางท้องสนามหลวงค่ะ
ในส่วนของราชรสน้อยนะคะใช้เป็นราชรสสำหรับสมเด็จพระสังฆราช

ส่วนองค์ที่สองเคยใช้เป็นราชรถโยงผ้าจากพระโกศพระบรมศพ
สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์มานานกว่า สองร้อย ปีค่ะ
สำหรับการแต่งกายนะคะที่จะใช้ในงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะมีทั้งหมด สิบหก แบบค่ะ
แต่ในการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในวันนี้นะคะ
จะมีการสวมหมวกนะคะเพื่อให้รู้ว่าแต่ละหน่วยแต่งกายในรูปแบบไหน
การแต่งกายที่มีทั้งหมดสิบหกแบบที่จะเดินในริ้วขบวน
ต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณีค่ะ
ตามที่สำนักพระราชวังได้กำหนดนะคะ

เจ้าพนักงานกลองชนะพลฉุดชักราชรส
ที่แต่งได้ยากคือชุดผู้ที่ทำหน้าที่อินพรมตำรวจหลวงคู่แห่
เนื่องจากว่าชุดดังกล่าวนะคะมีรายละเอียดค่อนข้างมาก
และต้องรัดประคตรวมถึงนุ่งโจร ขออภัยค่ะรวมทั้งนุ่งโจงกระเบนให้ได้ระดับตามที่กำหนดค่ะ
ริ้วขบวนที่หนึ่งนะคะจะเดินตามจังหวะกลองของกลองดุริยางค์ที่จะใช้ให้เป็นจังหวะในการเดินและเริ่มมีเพลงประกอบในริ้วขบวนที่สอง
ใช้ทั้งหมด สาม เพลงนะคะ นั่นก็คือเพลงพญาโศก เพลงสรรเสริญเสือป่า และเพลงสรรเสริญพระนารายณ์ค่ะ
และขณะนี้นะคะก็ยังเป็นในส่วนของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สองค่ะ
ที่กำลังเคลื่อนไปตามถนนราชดำเนินในนะคะเพลงที่ใช้ในการประกอบริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ก็อย่างที่บอกไปว่ามีทั้งหมดสามเพลงนะคะโดยเพลงพระยาโศกค่ะหรือเพลงโศกประจำชาตินะคะ
เป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์
กรมพระนครสวรรค์วรพินิตพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้บรรเลงเพลงพญาโศกเป็นครั้งแรกนะคะในการพระราชพิธีบรมศพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชาบรมราชินีนะคะ
พระพันปีหลวงและทรงมีพระราชดำรัสว่าเพลงนี้ได้ทำขึ้นเหมาะแก่การใช้นำศพอย่างยิ่ง
เพราะดีสมควรเป็นเพลงโศกจริงๆต่อไปนะคะส่วนเพลงที่สองค่ะเป็นเพลงสรรเสริญพระนารายณ์นะคะ
จะบรรเลงโดยกรมดุริยางค์ทหารบกในขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สอง
แต่ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีการนำมาบรรเลงในช่วงสมัยใดค่ะ
ทรงนำเพลงบุหลันลอยเลื่อนมาเรียบเรียมทางบรรเลงใหม่ในอัตราสองจังหวะ
และเป็นทำนองของเพลงไทยเดิมใช้บรรเลงครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม
โดยวงแตรเสือป่าหลวงรักษาพระองค์ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะในส่วนของกำลังพล ฉุดชักราชรถของพระมหาพิชัยราชรถนะคะ
ก็กำลังค่อยๆเคลื่อน มาบริเวณด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะคะ
ริ้วขบวนในส่วนของริ้วขบวนที่สองจะใช้เวลาเดินทั้งหมดจำนวนสองชั่วโมงค่ะ
เนื่องจากว่าการก้าวย่างแต่ละก้าวนะคะเป็นการก้าวต่อก้าวไปเรื่อยๆค่ะ
เพื่อความสมพระเกียรตินั่นเองนะคะ
พระมหาพิชัยราชรสจะเคลื่อนไปหยุดตรงทางเข้าพระเมรุมาตรนะคะ
เจ้าพนักงานจะเชิญเกินบันไดนาคและเกยเข้าเทียบพระมหาพิชัยราชรถ
หลังจากนั้นจะเชิญราชรถปืนใหญ่ส่วนหลัง
เข้าเทียบเกยลา เจ้าพนักงานภูสามาลาจะขึ้นนั่งท้ายเกลิน
เมื่อเทียบเกินกับพระมหาพิชัยราชรสเรียบร้อยแล้ว
ขณะเจ้าพนักงานภูสามาลาเชิญพระโกศทองใหญ่ลงจากพระมหาพิชัยราชรถ
เพื่อประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่ส่วนหลังนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับเรื่องของการแต่งกายนะคะ
ก็จะมีทั้งหมดสิบหกแบบค่ะ
โดยแต่ละหน่วยที่จะเดินในริ้วขบวนนะคะ
ต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณี
ตามที่สำนักพระราชวังได้กำหนด
นั่นก็คือชุดที่แต่งได้ง่ายคือเจ้าพนักงานกลองชนะ
พลฉุดชักราชรสนะคะ
ที่แต่งได้ยากก็คือชุดผู้ที่ทำหน้าที่อินพรม
ตำรวจหลวงคู่แห่ มหาดเล็กหลวง
และชุดผู้นำริ้วเนื่องจากมีรายละเอียดค่อนข้างมาก
และต้องรัดประคตรวมทั้งนุ่งโจงกระเบนให้ได้ระดับตามที่กำหนดค่ะ
กำลังพลฉุดชัดราชรถราชยานการแบกหามและการถือเครื่องสูง
ประกอบพระราชอิสริยยศจะใช้กำลังพลจากหน่วยต่างๆนะคะ
ใช้กำลังจากกรมการขนส่งทหารบก
ริ้วขบวนที่สองกำลังพลฉุดชักราชรถพระนำและพระมหาพิชัยราชรถ
ใช้กำลังพลจากกรมสัมภวุฒิทหารบกหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ
และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมจะถือเครื่องสูงประกอบพระมหาพิชัยราชรถ
นอกจากนี้นะคะในริ้วขบวนที่ หนึ่งถึงสาม ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย
เช่นนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านักเรียนในเรือวงดุริยางค์ทหารหน่วยต่างๆ
นักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย และเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังค่ะ
สำหรับพระมหาพิชัยราชรถนะคะที่กำลังเคลื่อนมาถึงด้านหน้ากระทรวงกลาโหม
และกำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆและจะผ่านบริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองนะคะ
เป็นราชรถองค์สำคัญในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สอง
ของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในการเชิญพระโกรธพระบรมศพจากบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยเป็นพระราชพาหนะชนิดล้อเลื่อน
ทรงบุษบกขนาดใหญ่ใช้ประกอบพระบรมราชอิสริยยศพระมหากษัตริย์
สำหรับเชิญพระโกศพระบรมศพพระมหากษัตริย์พระบรมราชินี
และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์
นานกว่า สองร้อย ปีในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพครั้งนี้
ได้บูรณปฏิสังขรณ์ให้สมพระเกียรติสูงสุด ส่วนล้อประดับทั้งสี่
ได้จัดสร้างใหม่ขึ้นแทนล้อเดิมที่ชำรุดแต่ลวดลายประดับยังคงยึดตามแบบดั้งเดิม
สมัยรัชกาลที่หนึ่งด้านโครงไม้และลวดลายที่ชำรุด
ได้ซ่อมเสริมใหม่ให้วิจิตรงดงามและปิดทองประดับกระจกใหม่ทั้งองค์
ส่วนบุษบกประดับด้วยเฟืองระยะเงินลายใบเทศขณะที่ฉัตรและพระวิสูตรหรือผ้าม่าน
ได้เปลี่ยนเป็นผ้าตาดทองปักลายพุ่มเทพนมลงบนผ้าม่านอย่างประณีต
และคล้องด้วยสายรัดม่านที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่
ร้อยด้วยแก้วคริสตันเป็นลายประจำยามและมีเส้นสีทองขั้น
ส่วนผู้รังสรรค์ด้วยปีกแมลงทับสีมรกต
นอกจากนี้นะคะมีการปักรูปครุฑเพิ่มที่ธงสามสายตรงกลางราชรถ
เพราะต้องการสื่อถึงพระราชภาษณะของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
เมื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่โดยพระมหาพิชัยราชรสนะคะ
เข้าสู่ท้องสนามหลวงเทียบเกยลาแล้ว

ลงจากพระมหาพิชัยราชรถเพื่อประดิษฐานพระโกศทองใหญ่
บนราชรถปืนใหญ่ส่วนหลัง แล้วเชิญมาเชื่อมกับราชรถปืนใหญ่ส่วนหน้า
ที่จอดอยู่ภายในรั้วราชวัฒน์แล้วเคลื่อนเข้าสู่ริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศที่สามเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัด
หรือเวียนซ้ายสามรอบเป็นอันเสร็จการซ้อมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศในช่วงเช้า
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ช่างภาพจับกล้องไปที่บริเวณพลฉุกชักราชรสนะคะ
ที่ตอนนี้กำลังฉุดชัดพระมหาพิชัยราชรส
เคลื่อนมาตามถนนราชดำเนินใน
และกำลังจะผ่านจุดที่ดิฉันยืนอยู่
นั่นก็คือบริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองนะคะ
นี่ค่ะ พลฉุดลักษราชรถทั้งหมดนี้ได้รับการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะคะ
ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
เพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผู้ทรงเป็น ที่รัก
และเทิดทูนของประสบนิกรชาวไทย
ริ้วขบวนที่เห็นอยู่นี้ยังอยู่ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สองนะคะ
ซึ่งเป็นริ้วขบวนที่อัญเชิญพระโกศทองใหญ่ประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถ
ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อน มาตามถนนราชดำเนินนะคะ
เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังอีกครั้งในส่วนของราชรถองค์สำคัญ
นั่นก็คือ พระมหาพิชัยราชรสนะคะ
พระมหาพิชัยราชรสเป็นราชรสที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ
ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ด้วยความสูง สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
กว้างยาว สิบแปด เมตร และหนักมากกว่า สิบสาม ตันนะคะ
จึงต้องใช้พลฉุดชักเพื่อเคลื่อนพระมหาพิชัยราชรถทั้งหมด สองร้อยสิบหก นาย
แบ่งเป็นส่วนด้านหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นาย
ด้านหลัง สี่สิบสี่ นาย และพลควบคุม ห้า นาย
ราชรสองค์นี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
มีอายุราว สองร้อยยี่สิบสอง ปี
ใช้ในงานพระราชพิธีมาหลายครั้งนะคะ
ทำให้ชิ้นส่วนของราชรสชำรุด

กรมสัมภวุฒิทหารบกจึงได้จัดสร้างล้อประดับใหม่ทั้งสี่ล้อ
น้ำหนักลอละ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ให้มีความสมพระเกียรติมากที่สุด
นอกจากล้อประดับพระมหาพิชัยราชรถแล้วนะคะ
อีกหนึ่งองค์ประกอบที่ถูกจัดสร้างขึ้นมา
นั่นก็คือธงงอนค่ะ
เป็นธงประจำพระมหาพิชัยราชรส

ปักลายครุฑบนผืนผ้า
ลายทองแผ่ลงมาอย่างงดงาม
และถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เช่นเดียวกับผ้าม่านพระมหาพิชัยราชรสนะคะ
ที่ครั้งนี้ก็ออกแบบลายเทพไทยเทพนม
ทั้งผืนปิดทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์

ที่ประดิษฐ์สายรัดม่านประดับปีกแมลงทับงดงาม
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างสมพระเกียรติค่ะ
ในส่วนของนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา

ศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล

ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช

จะทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบ
เป็นผู้ประคองพระโกรธพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
เพื่อถวายงานเป็นครั้งสุดท้าย

จะถือเป็นตัวแทนมือของคนไทย

จึงอยากให้ทุกคนได้ติดตามชมพระราชพิธี

แทนมือประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ

ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ

ใช้งานพระราชพิธีมาหลายครั้ง

ทำล้อประดับใหม่ทั้งสี่ล้อ

ยังมีองค์ประกอบที่ถูกจัดสร้างขึ้นมา

ซึ่งได้ปากลายคุดบนผืนผ้า
ลายทองแพรลวดอย่างงดงาม

ที่แสดงถึงงานพระราชพิธี

ผ้ามานพระมหาพิชัยราชรสใหม่ก็ออกแบบลายไทยเทพนม
ทั้งผืนปิดทองคำเปลว
และยังเป็นครั้งแรกที่ประดิษฐ์สายรัดม่านประดับปีกแมลงทับงดงาม
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างสมพระเกียรติค่ะ
ในการนี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์
เพื่อร่วมซ้อมในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในวันนี้ด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหน้าศาลหลักเมืองค่ะ